เห็นแววมาว่าไปถึงสี่วัดคุณผู้ชม

จากงานเมื่อวานนี้ค่ะโอ้โหซูเปอร์สตาร์ของเรานะคะ
ณเดชน์ค่ะก็ไปที่อุดรธานีนะคะ

ซึ่งจริงแล้วก็อย่างที่ทราบกันเนี่ยบ้านครอบครัวเขาเนี่ย

ภาพที่เห็นนะคะก็เป็นภาพนะคะณเดชน์คูกิมิยะค่ะ

ได้เดินทางไปร่วมทำบุญกับพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีค่ะ
พร้อมอันเชิญพระพุทธรูปพระกุมารสิทธัตถะพระมหาบุรุษนะคะ
ประดิษฐานบนดอกบัวและหัวสิงสี่ทิศ
ประดิษฐานบนยอดเสาอโศกจำลองนะคะ
ณสังเวชนียสถานจำลองสถานที่ประสูจน์ค่ะ

โดยภายในงานนะคะแม้ว่าอากาศจะอบอ้าว

แดดเปรี้ยงหลายครั้งอีหลีนะคะ
แต่นักแสดงหนุ่มก็ยังได้ถือขันเงินรับบริจาคพี่น้องที่เดินทางมาร่วมพิธีอีกด้วยค่ะ
สร้างความปลื้มปิติให้กับพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างมากค่ะนะคะ
ก็คู่รักนะคะแดนวรเวทแล้วก็น้องแพตตี้นะคะก็
อันนี้เป็นภาพเนี่ยค่ะไปที่วัดป่าภูทับเบิกนะคะวัดที่สูงที่สุดในประเทศไทยนั่นเองค่ะก็
ถ้าจำมาได้เป็นวัดที่คุณแดนไปบวชมานะคะโดยได้นำเงินนะคะไปร่วมทำบุญเททองหล่อพระประธานค่ะ
ยอดนี้จดไว้เลยนะคะหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะคะเจ็ดพันเก้าร้อยสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นั่นเองนะคะก็
ทางรายการของเราก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ดาราก็นอกจากจะทำงานการแสดงแล้วนะคะงานบงงานบุญเนี่ยเขาก็ไม่เว้นกันเช่นเดียวกันค่ะ